เพื่อให้ประชาชนไปเที่ยวหลังจากนี้สี่เดือน

ตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศใช้เม็ดเงินรวมกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาท
เริ่มตั้งแต่กรกฎาคมไปถึงตุลาคม
ประกอบไปด้วยแพ็คเกจกำลังใจให้อสมและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรวมหนึ่งล้านสองแสนคน
ไปซื้อทัวร์กับบริษัททัวร์เลย

ส่วนแพ็คเกจเราไม่เที่ยวขออภัยแพ็คเกจเราไปเที่ยวกัน
สนับสนุนค่าโรงแรมที่พักลักษณะร่วมจ่ายร้อยละสี่สิบของค่าห้องพักแต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืน
อันนี้ไม่รวมค่าอาหารไม่รวมค่าใช้จ่ายตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างที่ไปร่วมโครงการ

อันนี้เป็นแพ็คเกจที่สองคือเราไปเที่ยวกัน
แพ็คเกจที่สามแพ็คเกจเที่ยวปันสุข
สนับสนุนค่าเครื่องบินค่ารถทัวร์ค่ารถเช่าร้อยละสี่สิบแต่ต้องไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
หรือการเลือกซื้อตัวเครื่องบินไปกับราคาพิเศษ สองพันห้าร้อย บาทก็ได้นะครับ
พิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ก็มั่นใจว่าโครงการนี้จะเป็นการช่วยกระตุ้นฟื้นฟูการท่องเที่ยวในประเทศให้กลับมาได้
ที่ผ่านมาก็เจอหนักเหลือเกินกับพิษของโควิดสิบเก้านะ
ซึ่งจะต้องจัดทำรายละเอียดเสนอคอรมอลอีกครั้งในสองสัปดาห์
ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มการลงทะเบียนคนจะใช้บริการจะลงยังไงล่ะ

ให้เป็นช่องทางในการรวบรวมข้อมูลแล้วก็รายละเอียด
โรงแรมโฮมสเตย์ที่จะไปร่วมโครงการนี้ต้องจดทะเบียนอย่างถูกต้องเท่านั้น
ถ้าเกิดไม่จดทะเบียนจะไม่สามารถร่วมโครงการนี้ได้
นายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า
เนื่องจากว่ามีหลายประเทศครับต้องการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ทั้งนี้ต้องดูมาตรการควบคุมโรคระบาดของประเทศนั้นด้วยว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
หมายถึงว่าเราจะจับคู่กับแต่ละประเทศ
สมมุติมีหนึ่งประเทศเขาไม่มีโควิดแล้วเขาต้องการมาเที่ยวเมืองไทย
แต่ประเทศไหนยังคงมีโควิดอยู่เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งมา
อย่าเพิ่งมานะคะเราเองก็อันตรายนะ